ทีนี้พาไปที่จังหวัดชนบุรีหน่อยนะคะแหม
คือตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มกลุ่มหนึ่งค่ะ
เขาจับกลุ่มกันถ่ายทางหนังโป๊ะ
ส่งขายที่จีนแล้วทานโทษนะคะไม่ได้ทะลึ่งนะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่บุกไปจับคือยังร่วมเพศกันอยู่เลย
ยังถ่ายกันอยู่เลยเหรอ ยังถ่ายกันอยู่เลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นตำรวจศูนย์ปรับปรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
พร้อมกับตำรวจภูทรภาคสองนะคะนำหมายค้นไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้แล้วค่ะ
ในซอยนาจอมเทียนแปดหลังจากที่ตำรวจเองเนี่ยเขาได้รับเบาะแสว่า
กลุ่มคนไทยลักลอบถ่ายทำหนังลามกอนาจารย์
แพร่ทางแอปพลิเคชันไลน์แล้วส่งต่อไปที่แอปพลิเคชันของจีนนะคะ
สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมด ห้า คนเป็นคนไทย สี่ คน
ชาวจีนหนึ่งคนค่ะจับกุมได้นู่นค่ะบนห้องนอนชั้นสามเลยนะคะ
ขณะที่กำลังถ่ายทำหนังลามกอนาจารย์คือร่วมเพศกันพูดตรงนะคะ
เขาถ่ายทำใช้โทรศัพท์มือถือในการบันทึกภาพทั้งหมดนะฮะ
แล้วพอเห็นเจ้าหน้าที่เป็นไงตกใจค่ะ
หยุดทุกอย่างหยุดเลยสตันหยุดการถ่ายทำทันทีนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการบอกใส่เสื้อผ้าก่อนใส่เสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวลงมาเจอกันข้างล่าง
แล้วทุกคนค่ะโดนตำรวจควบคุมตัวได้นะคะ
พร้อมกับยึดของกลางเป็นเครื่องแต่งกายก็คือพร็อพคอสเพลย์ต่าง
อุปกรณ์ในการถ่ายทำยึดทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เบื้องต้นลองฟังหน่อยว่าสาเหตุทำไมต้องมาทำแบบนี้
เรื่องต้นทั้งหมดผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่า
จำใจทำเพราะได้รับผลกระทบจากโควิดตกงานไงช่วงนี้
ก็เลยมารับจ้างถ่ายคลิปโป๊หนังโป๊แลกกับค่าจ้างวันละ หนึ่งพัน บาท
ชาวจีนเป็นผู้ว่าจ้างนำคลิปวิดีโอนี้ส่งขายทางแอปพลิเคชันไลน์
แล้วดูได้เฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นเขาอ้างแบบนี้นะคะ
จริงแล้วแหมมันโวยวายนะมันดูได้หมดแหละนะคะ

นำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์สู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วต้องมีการส่งตัวไปที่สมเมืองพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เป็นคนไทยสี่คนถ่ายที่ไทย
ส่งส่งขึ้นไปที่จีน